พาคุณผู้ชมและพาพี่มิ้วไปดูอุบัติเหตุหมู่นะครับ

เป็นรถทัวร์สำหรับนักเรียนที่เขาไปทัศนศึกษาครับ
จากชนบุรีเสร็จแล้วกำลังจะกลับบ้าน

และเหตุการณ์นี้ทำให้มีคนตายเบื้องต้นเนี่ยสองคนนะฮะ ค่ะ

ถนนเส้นนี้เบื้องต้นเนี่ยเป็นถนนเพิ่งสร้างเสร็จใหม่ครับ
เนี่ยฮะจังหวะที่เกิดอุบัติเหตุครับ

หนึ่งในผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นน้องผู้หญิงอายุเพียงแค่สิบสี่ปีเท่านั้นเองนะครับ

นาทีที่เจ้าหน้าที่กำลังเร่งช่วยเหลือครับ
มีคนเจ็บติดอยู่ในรถทัวร์สองชั้น
เกิดอุบัติเหตุคือตกลงข้างทางถนนสายศรีนครศรีสำโรงอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยครับ
ช่วงกลางดึกเมื่อคืนนี้ห้าทุ่มกว่าสิบเจ็ดมีนาคมครับ
อกจากนี้เจอรถเก๋งสีดำถูกชนได้รับความเสียหายอีกหนึ่งคันด้วย
ดังนั้นเหตุการณ์นี้มีรถสองคันที่เสียหายคือรถทัวร์ที่มีนักเรียนไปทัศนศึกษามาแล้วก็มีเก๋งสีดำนะครับ
คนเจ็บมีทั้งหมด สี่สิบห้า คนครับ
กระจายส่งโรงพยาบาลศรีนคร โรงพยาบาลสวรรคโลก โรงพยาบาลศรีสังวร
ส่วนใหญ่จะเป็นเด็กนักเรียนอายุประมาณ สิบสี่ ปีครับ ก็มหนึ่งมสอง ค่ะ
ผู้เสียชีวิตสองคนประกอบด้วยนายกิจสุทัศน์สิริบรรณสอนอายุ ยี่สิบ
คนนี้เป็นโชเฟอร์มือสองเป็นคนขับสำรองคอยเปลี่ยนผัดเวลาขับ
และอีกหนึ่งคนครับนางสาวฤดีการหรือว่าน้องมิวเรียนอยู่ชั้นมสามอายุสิบสี่นะครับ
สอบสวนทราบว่าคนขับรถทัวร์คันที่เกิดเหตุเนี่ยชื่อว่านายวรายุทธอายุ สามสิบแปด ปี
ก่อนเกิดเหตุครับรถทัวร์คันนี้พาเด็กเป็นนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองแหน
ไปทัศนศึกษาที่ชลบุรี แล้วนี่คือเที่ยวรถขากลับครับ ค่ะ
กำลังจะกลับถึงโรงเรียนแล้วก็จะกลับบ้าน ขากลับพอมาถึงจุดเกิดเหตุ
เฉียวชนกับเก๋งคู่กรณีรถทัวร์ก็เลยเสียหลักตกข้างทางครับ
แล้วหน้ารถเนี่ยจมไปในกองดินตำรวจสวรรคโลกครับ
เร่งตรวจสอบสาเหตุอย่างละเอียดอีกครั้ง
ถนนเส้นดังกล่าวพี่มิ้วคุณผู้ชมครับเพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆ
ยังไม่มีการตีเส้นจราจรเลยนะฮะ

ยังเป็นคอนกรีตยาวแบบนี้เลยเส้นขาวเส้นปะไม่มีตีเลย ค่ะ
ชิ้นส่วนรถยนต์รองเท้ายังตกอยู่ในจุดเกิดเหตุเลยครับ
ส่วนบรรยากาศที่โรงเรียนบ้านหนองแหนเนี่ยนะครับ
ก็ได้มีการรวบรวมกระเป๋าของเด็กๆมาวางรวมกันไว้
เพื่อรอว่าเดี๋ยวเมื่อไหร่เด็กที่ออกจากโรงพยาบาล
ก็จะมารับข้าวของสัมภาระแล้วก็กลับบ้าน

ส่วนทางตำรวจครับผู้กำกับการสพสวรรคโลกบอกว่า
ถนนเส้นนี้เนี่ย เป็นทางเลี่ยงเมือง ลักษณะถนน ลองดูนะครับ
ค่อนข้างจะแคบแล้วเพิ่งสร้างเสร็จ
ยังไม่มีการตีเส้นแบ่งจราจรใดๆทั้งสิ้นเส้นปะเส้นทึบ
ก็ยังไม่สามารถจะระบุได้ชัดว่าอุบัติเหตุเนี่ยเกิดจากอะไร
ตอนนี้นำกล้องหน้ารถมาตรวจสอบร่วมกันกับพยานบุคคลครับ

ทีนี้ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยครับคุณผู้ชม
น้องมิวน้องนักเรียนที่อยู่ชั้นมสามอายุสิบสี่
นั่งอยู่ที่ด้านหน้าบนชั้นสองของรถ
ในขณะที่อีกหนึ่งคนซึ่งเป็นโชเฟอร์
คนขับสำรองคอยเปลี่ยนผัดเนี่ยนะฮะ
นายกิจสุทัศน์เนี่ยเขานั่งอยู่ข้างล่าง
ในฝั่งของคนขับเก๋งสีดำชื่อว่านายนรงอายุ หกสิบ
ตอนนี้เจ็บเหมือนกันอยู่ที่โรงพยาบาลสุโขทัย
ตรวจวัดแอลกอฮอล์แล้วเป็นศูนย์
แล้วก็มีการยืนยันว่าไม่ได้มีการเปลี่ยนตัวคนขับ
ใดๆแน่นอนเพราะบางคนสงสัยว่าเกิดอุบัติเหตุได้ยังไง

ส่วนคนเจ็บครับกระจายรักษาตัวในหลายแห่ง
โรงพยาบาลศรีสังวรมีหนึ่งคน
มีแผลฉีกขาดที่ขาประมาณสักเกือบๆหนึ่งไม้บรรทัด
รักษาตัวโรงพยาบาลสวรรคโลกอีก หก คนครับ
ส่วนใหญ่ก็จะปวดหัวปวดตามเนื้อตามตัว
แล้วก็มีที่โรงพยาบาลศรีนครอีกหนึ่งคน

คุณหมอก็บอกว่าถ้าไม่ได้เจ็บหนัก
ไม่อันตรายมากปลอดภัยแล้วก็กลับบ้านได้นะฮะ
ครอบครัวน้องมิว ครอบครัวไปรับร่างมาแล้วครับ
ตั้งสวดที่วัดบึงสวยอำเภอศรีนคร
บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้า
คุณยายของน้องเนี่ยชื่อว่ายายชะลอเล่าให้ฟังบอกว่า
หลานฉันเป็นเด็กที่น่ารักเรียนเก่ง
เรียนได้เกรด สามจุดสี่สี่ นะครับ
กำลังจะสอบเรียนต่อเข้าชั้นม สี่ โรงเรียนประจำอำเภอครับ
โรงเรียนศรีนคร แล้วก่อนที่น้องจะขึ้นรถทัวร์ไปทัศนศึกษาเนี่ย
เหมือนมีรางสังหรณ์บางอย่างพี่มิ้วคุณผู้ชม
หลานมาบอกกับยายว่าดูหน้าหนูไว้ดีนะ
จำหน้าหนูให้แม่นนะแล้วก็ขอให้ยายเนี่ยกอด
ยายบอกแปลกปกติไม่ค่อยพูดไม่ค่อยทำอะไรแบบนี้
ตอนนั้นยังไม่ได้เอกใจไม่ได้คิดอะไรนะครับ
จนกระทั่งช่วงพบค่ำจู่ๆได้กลิ่นเหมือนน้ำหอมของน้องมิวอะ
ที่ชอบใช้แล้วฟุ้งกระจายไปทั่วบ้านคือกลิ่นลอยมาครับ
ยายเนี่ยดุหลานคนเล็กบอกว่าอย่าไปเอาน้ำหอมพี่มาฉีดเล่น
เล่นแบบนี้ไม่ได้หลานบอกว่าไม่ได้ฉีดเล่นสักหน่อยยาย
พอเปิดมุ้งเข้าไปดูโอ้โหกลิ่นมันตลบตีสวนออกมาเลย

ไปกอดกันไหม จ้ะ

อย่างนั้นอย่างนี้ไม่เคยไปเลย เสียใจด้วยนะครับ ด้านผู้ว่าสุโขทัย

ครอบครัวน้องมิวครับแล้ว ก็บอกว่ายืนยันอีกเสียง ค่ะ
น้องคนนี้เป็นเด็กที่ว่านอนสอนง่ายเป็นเด็กตั้งใจเรียนครับ
และน่าสงสารมากเพราะว่า ยายเป็นคนเลี้ยงดูน้องตั้งแต่เล็ก
คุณพ่อคุณแม่แยกทางกันพ่อของน้องเนี่ยไปทำงานที่เกาหลีใต้
ส่วนคุณแม่เนี่ยครับพนักงานขายตั๋วรถตู้ที่กาญจนบุรี
คือแยกไปคนละทางเลยนะครับตอนนี้คุณแม่รู้ข่าวแล้ว
กำลังตีรถมาที่สุโขทัยเบื้องต้นก็มอบเงินจำนวนหนึ่ง
คอยช่วยเหลือแล้วก็เป็นกำลังใจในขณะที่คปภ.ครับ
ที่เกี่ยวกับการประกันภัยอะไรต่างๆกำลังเข้ามาดูแล
เรื่องการชดเชยเยียวยาต่างนะฮะ
พร้อมทั้งแทงเรื่องไปที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขตสอง
จัดชุดคุณครูเจ้าหน้าที่จิตวิทยาเยียวยาสภาพจิตใจเด็กๆด้วย
เพราะว่านี่น่าจะเป็นฝันร้ายคือ ไปทัศนศึกษากลับมาเสร็จแล้ว ค่ะ
มาเกิดอุบัติเหตุหมู่แบบนี้เป็นกำลังใจให้กับทุกคนฮะ
ค่ะ ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวที่สูญเสีย
แล้วเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะ